จากคุณก้องห้วยไร่ค่ะมาที่คุณแจ๊ดชวนชื่นค่ะ
ล่าสุดกับภรรยาคุณแจงค่ะไปทำบุญค่ะ
ไปถวายพวงมาลัยนะคะแด่องค์ท้าเวสุวรรณค่ะ
เกือบร้อยพวงเลยทีเดียวคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูภาพนี่ ปังไม่ไหว

คู่นี้นะคะเขาพากันเอาพวงมาลัยสีแดงจำนวนเก้าสิบพวงนี่แหละค่ะ
ไปถวายองค์ท้าเวสวรรณที่วัดไผ่เงินโชตนารามนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้โอ้โหทาเวสุวรรณเนี่ยเขากำลังมาแรงจริงนะคะ

ส่งผลให้เจริญในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
แล้วก็ขอแบ่งปัจจัยเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยค่ะ
และให้คุณผู้ชมดูความตั้งใจของคู่นี้นะคะ
แจ๊ดก็คือใช้ไม้ต่อความยาวค่ะ
เพื่อคล้องเนี่ยค่ะพวงมาลัยที่บริเวณกระบองของท้าเวสุวรรณด้วยค่ะ
เขามีความเชื่อว่าจะได้มีอำนาจ
จะได้แบบว่าสามารถสะกดความทุกข์ออกไปจากตัวให้ได้
รวมไปถึงตอนอธิษฐานนะคะก็รวบรวมสมาธิกันแบบเต็มที่เต็มเหนียวไปเลยค่ะ
ซึ่งในโพสต์นี้นะคะก็มีแฟนเข้ามาอนุโมทนาสาธุกันเพียบเลยล่ะค่ะ
พี่แจ๊กกะรีนก็สอบถามเหมือนกัน
ยังไงพี่ โทรถามคุณคุณแจงเนี่ยแหละค่ะแจงยังไงมีเลขไหม
เท่านั้นแหละแจงสอนธรรมะดิฉันเลยค่ะ
บอกว่าเราไปทำบุญเนี่ย คืออย่าไปโฟกัสตรงนั้น
เราก็มีเพื่อนแจ๊กกะลีนเราอะ เราก็นะ

แจ๊คเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปเนี่ยบวชชีพามกันด้วย

เพิ่งจะได้เห็นโมเมนต์แบบน่ารักของคู่นี้นะคะ

ถ้ามีเลขก็อย่าลืมกระซิบบอกกันเด้อ

สายบุญสายฮาเป็นได้ทุกอย่างเลย